ดูความเคลื่อนไหวของแต่ละพักการเมืองหน่อยค่ะ พรรคอนาคตใหม่กระแสในโลกออนไลน์ดีมากนะ
ก่อนหน้านี้ก็ฟ้ารักพ่อใช่ไหมมีแฮชแท็กตอนนี้เซฟธนทร
เซฟธนทร ใช่คือมันมีกรณีที่ตัวแทนคอสชค่ะ
แจ้งข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
กรณีมีการจัดรายการผ่านเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กไลฟ์วิจารณ์พลังดูดของคอสชอะไรแบบนี้
หัวหน้าพักอนาคตใหม่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็เลยบอกว่า
หวั่นใจเรื่องนี้นะก็ยืนยันมีกำลังใจหาเสียงอย่างเต็มที่นะ
ถ้าจะถูกดำเนินคดีจริงสมาชิกในพักก็พร้อมเป็นตัวแทนที่จะทำหน้าที่ต่อ
แล้วก็ขอบคุณแฮชแท็กทวิตเตอร์ที่บอกว่า save ธนทรเนี่ยค่ะ
ทำให้รู้ว่ามีประชาชนพร้อมให้กำลังใจและสนับสนุนพักอยู่ตลอดเวลา
อ๋อไม่มีความกังวลนะฮะทำกิจกรรมอย่างปกติก็ต้องบอกว่าพรรคอนาคตใหม่นะครับ
เราตั้งใจที่ทำให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคของสมาชิกของเรา
ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่ธนาธรแน่นอน จับธนาธรไปก็มีปิยบุตรครับ
จับปิยบุตรไปก็มีพงศกรจับพงศกรไปก็มี กุลธิดาจับกุลธิดาไปก็มีคุณพันนิกานะครับ
เรามีคนแกนนำที่มีศักยภาพที่เชื่อมั่นศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยที่จะขึ้นมาทดแทนกัน
ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับจิตวิญญาณของการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม
ความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ความเชื่อมั่น ที่ถ้าเดินไปข้างหน้าอย่างซื่อตรงกับประชาชน
เราจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้จะยังคงอยู่ในพรรคอนาคตใหม่
ถึงแม้จะไม่มีธนาธรก็ตาม
คือที่แฮชแท็กเซฟธนาธรมาแรงในช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าอัยการนัด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ค่ะ
ให้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ย
ไปพบเพื่อที่จะนำตัวส่งฟ้องศาลด้วยใช่ไหม
เขาก็เลยลุ้นกันว่าจะได้รับการประกันตัวในการสู้คดีในชั้นศาลหรือเปล่า
ทางกรกตก็เลยบอกว่ายังไม่มีข้อมูลเรื่องนี้เดี๋ยวดูข้อที่จริงก่อนเพิ่มเติมนะคะ
ถ้ามีความผิดตามกฎหมายอาญาก็ต้องรายงานให้กกตพิจารณาในอิทธิพรบุญประคองประธานกกตบอกแบบนี้
ด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะนายธนาชีรวินิตเรียกร้องให้กกตออกมาทำความชัดเจน
เกี่ยวกับกระบวนการส่งสารรัฐธรรมนูลเรื่องของการยุบพักการเมือง
ตัดสิทธิ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งระบบเขตและบัญชีรายชื่อ
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องการกลั่นแกล้งหรือให้คุณให้โทษกับใคร
กรกตต้องลงมากำกับดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ตอนนี้เริ่มแล้วมีการใช้เงินซื้อเสียงกันแล้วแทบทุกพื้นที่
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของผู้สมัครสอสอของพักการเมืองต่าง
สมัครสอสอที่เป็นผู้หญิงในแต่ละพักแต่ละพื้นที่
แต่มีอยู่คนหนึ่งครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นายชัชวานคงอุดม

ต้องนำนางสาวพลอยไพรินรัตนเสถียร

มาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับกรณีการแชร์
ข้อมูลแล้วก็ภาพในโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้น
เป็นภาพที่คุณพลอยไพรินเขาก็
จะแต่งกายในชุดวาบวิว
ซึ่งนางสาวพลอยไพรินบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือตัวเองเนี่ยเป็นพริตตี้
แล้วก็ผันตัวมาสู่การทำงานทางด้านการเมือง
แต่ยืนยันว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นผู้สมัครสอสอ
มีความสามารถและทำงานนอกจากอาชีพพริตตี้แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์
ซึ่งเป็นอาชีพสุจริตเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว
นางสาวพลอยไพรินบอกว่ารู้สึกตกใจที่มีเรื่องราวของตัวเอง
เผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียลอย่างถล่มทลาย
ซึ่งก็มีทั้งกระแสตอบรับที่ดีและกระแสที่ไม่ดี
แต่ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่อยากให้ทำงานทางการเมืองต่อไป
ลองให้โอกาสเด็กคนนี้ได้เข้าไปสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะหรือ

ไม่เลือกหรือยังไงก็ยังคงเป็นสิทธิ์ของท่าน
แต่อยากให้ท่านทุกท่านได้เปิดใจให้กับหนูสักนิดนึง
อย่ามองหนูแค่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็งานที่หนูเคยผ่านมาเลยนะคะ

ก็แล้วแต่เขตพื้นที่เขาดีกว่าใช่ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แล้วแต่การตัดสินใจของประชาชนที่จะไปลงคะแนนว่าจะดูจากอะไร
ดูจากนโยบายพักดูจากตัวบุคคล
คนรุ่นใหม่คนหน้าตาดีคือมีเยอะไงสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้
คนก็เลยพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากนะนะคะ